ดูต่ออีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ต้องตามกัน
กรณีที่มีคลิปเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ผู้หญิงคนหนึ่งไปร่วมทำพิธี
คือก็คงเป็นพิธีมนต์ดำศัยศาสตร์นะคะ
คือผู้หญิงคนนี้เขาเอาประหลัดขิกวางอยู่อ่างขา
แล้วก็ร้องโหยหวนร้องครวนคลางคุณ
ทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่เมืองนอก
แต่ว่าอาจารย์ที่ทำพิธีเป็นคนไทย

เราก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
จากทางด้านพ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบท
ซึ่งเป็นร่างทรงหรือว่านายชัยรัฐยอดพรมเนี่ยนะคะ

ซึ่งทางด้านพ่อปู่มหาหมุณีเนี่ยนะคะ
บอกว่าได้ดูคลิปแล้วพิธีกรรมนี้แล้ว

บอกว่าเป็นพิธีเกี่ยวกับเมตตามหานิยม

อาจารย์บางท่านจะใช้ไม้
หรือใช้วัตถุที่คล้ายกับประหลัดขิกค่ะ
ใส่เอาไปในอวัยวะเพศของหญิงสาว

อาจารย์บอกว่าวิธีแบบนี้ธรรมดา

แต่จริงอันนี้มันเกิดขึ้นในสังคมมานานแล้ว

แล้วก็ทางด้านพ่อปู่มหาหมุณีก็บอกด้วยว่า

ใส่ไปในอวัยวะเพศของหญิงสาวจริง

แล้วก็ท่องมนต์ทำพิธีสั่นกระดิ่งอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ

ไม่ได้ล่วงเกินหญิงสาว แต่ทำไมล่ะทำไมผู้หญิงที่ร่วมพิธีทำไมถึงร้องครวญครางแบบนั้น เรื่องนี้นะคะพ่อปู่มหามุนีบอกว่า เป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขากำลังมีเพศสัมพันธ์กับวิญญาณ
ที่เป็นบริวารของอาจารย์ต้อมน้อย

เหมือนกับเป็นการสังเวย

คือผู้หญิงคนนี้ก็จะต้องมีเพศสัมพันธ์กับวิญญาณ
มีเพศสัมพันธ์กับพูดผีปีศาจทุกคืน

เป็นเรื่องของศัยศาสตร์มนต์ดำไงคุณสืบสกุล
คุณผู้ชมแล้วมันเกิดขึ้นมานานแล้ว

จนคนต่างชาติศรัทธาเชื่อมั่น

ของพ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบทนะคะ

มูลเหลานะครับสำนักวังนาคา

อาจารย์ต้อมใหญ่บอกว่าอาจารย์ต้อมน้อยเป็นสิทธิเอก